คลิปพวกนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ
ในการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดนะคะคือถ้าคุณผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้
เขาจะมีโครงการที่ชื่อกันว่าโครงการอาสาตาจราจร
ก็มีคนส่งคลิปในลักษณะแบบนี้ไปเยอะเลยทีเดียว
ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ในการดำเนินคดีกับคนทำความผิดจริง
วันนี้เนี่ยตำรวจเขามีการมอบรางวัลให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับคลิปต่างที่ส่งไปแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์
เป็นคลิปจากพลเมืองดีนะคะเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ที่เก็บหลักฐานได้
แล้วก็เชื่อว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยเนี่ย
ก็จะมีคนทำผิดบนท้องถนนลดน้อยลงค่ะ ครับ
แล้วก็บอกให้ผู้ช่วยพยาบาลช่วย ช่วยดู
หนูระวังนะ ระวังนะสิบล้อดูดิ แกเสียวเลยอะ โอ้เสียวดิ

อุ้ยเกิดอะไรขึ้นละ เขาก็คิดว่าวันนี้นี่นะ
ว่าหยุดแล้วไง อ่านี่อันนี้คือหนึ่งหนึ่งคลิปนะคะ
ในหลายคลิปที่เราเอามาให้ดูเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่เขาส่งไป
อันนี้คือน่าจะเป็นหลังจากเกิดเหตุการณ์หมอกระต่ายอะ ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะถึงตอนนั้นทางม้าลายเป็นสีนี้แล้ว
ก็ยังไม่มีคนหยุดให้ที่จะข้าม คนนี้รอนานมากเลยนะคะ
รถที่ไม่หยุดให้ก็มีทั้งรถโม้ปูนรถร่วมประจำทางฝ่าไป
ต้องแบบย้ำย้ำก้าวออกก้าวเข้าตั้งหลายรอบอะ
กว่าจะได้ข้ามถนน นี่แถวนี้เลยนะหน้าช่องห้า
หน้าช่องห้านี่ในเมืองเลย คลิปแบบนี้ได้ได้ตังค์ไหม
อันนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่ได้รางวัล นะคะ โอ้โห
อันนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่บอกเป็นประโยชน์มากที่จะไปดำเนิน
ดำเนินการในการปรับปรุงให้ดีขึ้นหรือว่าไปตามหาตัวคนทำผิดต่อไปนะคะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะก็มีการรวมตัวกันนะคะ
ทั้งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
แพทย์แท้จริงสิริพาณิชย์เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
ตัวแทนจากสวพเก้าหนึ่งจสร้อยเป็นการประกาศรางวัล
คลิปแจ้งเหตุจราจรที่เป็นประโยชน์และเป็นหลักฐาน
ที่ใช้ในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้กระทำความผิด
ท่านรองผบตรบอกว่าจากเหตุการณ์หมอกระต่าย
ถือเป็นกรณีศึกษาที่งานจราจรต้องกวดขัน
ในการป้องกันอุบัติเหตุตรงทางม้าลายหรือแยกสัญญาณไฟจราจรให้มากขึ้น
โดยการให้ประชาชนนี่แหละดึงประชาชนมาช่วยกันเป็นหูเป็นตา
แล้วก็ใช้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอหน้ารถหรืออุปกรณ์สื่อสาร
ซึ่งเป็นประโยชน์มากเลยแล้วก็เขาก็เลยมีการพิจารณา
เป็นเงินรางวัลตอบแทนเป็นสินน้ำใจในการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดด้วยนะคะ
รางวัลคลิปที่เป็นประโยชน์ที่มีการประกาศในวันนี้เนี่ย รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะได้ สองหมื่น บาท
อันนี้คือคลิปไม่หยุดตรงทางข้ามม้าลายที่เราให้ดูไปคลิปแรกนะคะรางวัลที่สองได้หนึ่งหมื่นบาท
เป็นคลิปรถใหญ่แซงรถเล็กนะคะรางวัลที่สามได้หกพันบาท
เป็นคลิปรถเก๋งตัดเลนจนชนรถจักรยานยนต์ที่ขับมาปกติได้รับบาดเจ็บ
แล้วนอกจากนี้ก็จะเป็นคลิปรางวัลชมเชยอีกเจ็ดคลิปก็ได้รางวัลคลิปละ สองพัน บาท
ก็ มันก็จะเป็นหลายๆคลิปซึ่งบางคลิปก็อาจจะได้ปรากฏอยู่ที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกท่านค่ะ